ดูเรื่องของอุบัติเหตุฝากเตือนกันหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างจะรุนแรงจริง
เรื่องของการเปลี่ยนจุดเปลี่ยนเลนจะหาทางลงแบบกระทันหัน
เพราะว่าขับเพลินไปหน่อยขับเร็วแล้วเพลินไปเลยจุดครับ
อุบัติเหตุนี้เป็นอย่างไรติดตามเลยในช่วงตลอด พา แปด ตลอด พา แปด
โอ้โหคุณดูนะ
ขวาสุดนะจะมีรถคันหนึ่งแซงมาเห็นไหม
แล้วพยายามตบเข้าซ้ายสุดเพื่อให้ทันทางแยกลง
แต่มันไม่ทันแล้ว แล้วนั่นคือทางด่วน ลงอุ้ยลง

ไม่ต้องลงทางรัฐก็ได้ถ้ามันไม่ทันก็เลยไปกลับรถค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับเราเลยต้องมาฝากเตือนกันแบบนี้ฮะ

แต่ด้วยความที่ว่าเขาอยู่ขวานานขวามันเร็วใช่ไหม

ก็เลยปาดเข้าซ้าย

อย่างเต็มที่สุดท้ายไม่ทัน

ให้ได้เห็นว่าก่อนที่รถคันนั้นจะตกลงไปเขาขับมาแบบไหน ค่ะ

ไม่ได้เหมือนมีทีท่าว่าจะอยู่ซ้ายเพื่อจะลงทางแยกถูกไหม อะ เหมือน แต่เขา

แต่เขาก็มีเบี่ยงเลนอยู่นะ

คือถ้าจะถ้าจะแยกเนี่ยจะลงไปเนี่ยคุณต้องอยู่ซ้ายแล้ว

แต่เนี่ยเล่นออกขวาแล้วไปตัดข้างหน้าเพื่อที่จะลงทางแยกนั้นมันไม่ทัน

สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุแล้วมีผู้บาดเจ็บด้วยนะ

เจ้าหน้าที่ปเต็กตึงนะฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ในการขับรถจริงนะ
เรื่องของการปาด ไม่ว่าจะซ้ายจะขวา ดูสิ
แบบปาดแบบกระทันหันเพื่อที่จะเข้าให้ได้ทันเนี่ย
เพราะถ้ามันไม่ทันอุบัติเหตุมันรออยู่แล้วฮะ
แล้วเกิดขึ้นมันไม่คุ้มจริงไม่มีโอกาสกลับมาแก้ตัวใหม่ด้วย
ลงไปแบบนี้พูดตรงก็ยังเคราะห์ดีนะครับที่ยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิต

ใช่ไหมแต่เห็นสภาพแบบนี้แล้วเป็นห่วงจริง
เพราะฉะนั้นเอามาให้ดูกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ
นาทีจริงนะฮะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นไม่ทันคาดคิดหรอกค่ะ
เรื่องนี้เหมือนกันคุณผู้ชมเป็นคลิปนาทีชีวิต
รถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาอยู่ดีนะคะ
เจออีกคันหนึ่งเนี่ยมันเลี้ยวตัดกระทันหัน
เขาก็เลยเลี้ยวเบี่ยงหลบอย่างรวดเร็ว
ทำให้คนที่นั่งซ้อนท้ายกระบะเนี่ยกระเด็นตกไปเลยค่ะ
โอ้โหกระเด็นออกไปอย่างนั้นเลยอะ
นี่ค่ะ ตกลงไปกลางถนนเลยนะคะ
คือไม่รู้เหรอว่าคนตกลงไปอะ เนี่ย

แต่ไปได้สักพักนึงกว่าเขาจะหยุดรถ

ก็ไปต่อเลยนะผู้บาดเจ็บก็นอนอยู่กลางถนนเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายโพนทองกุชินาราย
บ้านโนนสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ช่วงเวลาเกือบเกือบเที่ยงอะวันที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ถนนเนี่ยเป็นถนนขนาดสี่ช่องจราจร

มีรถกระบะตอนครึ่งกำลังเลี้ยวเข้าปั๊ม
เนี่ยเห็นไหมตีไฟอยู่นี่นะตรงกระบะเหลืองนี่นะคะ
แต่จังหวะนั้นมีอีกคันนึงเนี่ยที่มีคนซ้อนท้ายกระบะมานั่งอยู่
พอเขาเห็นว่ากระบะที่กำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มเนี่ยนะ
จะตัดหน้ามาเขาก็เลยเบี่ยงออกเพื่อที่จะหลบ

คนที่นั่งกระบะก็เลยตกออกมาจากรถนะคะ
เท่าที่ดูนะการนั่งตรงกระบะเนี่ยต้องระวังด้วยนะ
เพราะเท่าที่เห็นก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเขานั่งตรงขอบ

ก็เลยมีโอกาสที่จะติ๊กตกลงมาได้มากนะคะ

มีบาดแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็หัวฟาดพื้นด้วย
แล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
สอบสวนคนขับกระบะคันที่ทำให้ผู้ชายตกลงมานะคะ
เขาบอกว่าไปซื้อของมาขายก็มีของเต็มหลังกระบะค่ะ
ชายอายุห้าสิบสี่ปีก็เลยมานั่งเฝ้าของอยู่ท้ายรถ
เบี่ยงค่ะเพื่อที่จะหนีให้พ้นแต่สุดท้ายเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้เกิดแรงเหวี่ยง
เดี๋ยวต้องมีการตั้งข้อหาคนขับกระบะทั้งสองคันตามความผิดที่
กิดขึ้นเพราะถ้าเอาจริงมันก็มีความผิดทั้งสองนั่นแหละ

ไม่ได้อยากให้ตอกย้ำซ้ำเติมว่าใครผิดใครถูก